อ่านี่นี่คุณกติกขึ้นมาจากท่าเรือพอดีนะฮะ เดี๋ยวลองดูหน่อยอขอดูภาพที่ ที่ท่าเรือท่าน้ำนนท์ตรงนี้หน่อยอ๋อ ค่ะ
ท่าพิบูลสงครามหนึ่งนะฮะ ที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าตำรวจจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยใช่

นี่ฮะไม่รู้ว่านักข่าวจะทันได้ถามหรือเปล่าแต่

คุณแม่คุณตังโมบอกยังไม่ให้อภัย
ใช่ค่ะคุณกระติกจะว่ายังไง
แต่นี่ทำจำลองเหตุการณ์เสร็จก็ขึ้นรถไปแล้ว

ค่ะเดี๋ยวรอดูการจำลองเหตุการณ์เพิ่มเติมนะคะ
ถ้าเกิดเป็นไปตามที่นักข่าวของเรารายงาน
ก็คือจะนำเพื่อนที่เหลือมาจำลองเหตุการณ์

จะได้เสร็จสิ้นในส่วนของการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อาจจะไม่ได้วนกลับไปที่เดิมตรงจุดที่เรือออก

พอพยานหรือว่าคนที่อยู่ในเรือแต่ละคน

คือคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยลงเรือที่ท่าน้ำนนตรงนั้น
เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บอาจจะมาส่งที่ท่าท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

แล้วก็คุณเสร็จแล้วคุณก็ขึ้นรถกลับไป